บิดกระชากโอ้โหยอดอาวุธตีด้วยซ้าย

บริเวณหางคิ้วทางด้านซ้ายนะครับของมนเทียน

เจอหมัดขวาสวนแล้วนี่ครับเจอศอก โอ้โห

มั่นอกมั่นใจอะไรเบอร์นั้นครับ
เข้าบริเวณแม่เบ้าตาครับ
โอ้โหเตือนมาตลอดครับ

แต่นี่แหละครับพอแตกปุ๊บแกหัวร้อนครับ

โอ้ พยายามจะดักด้วยศอกเหมือนกันครับมนเทียน
แต่ยอดอาวุธนั้นสายตายังดีครับไม่มีหลุดไม่มีหลวมให้เห็น
จิ้มด้วยหมัดขวาครับมณ์เทียนซัดคืนเลยครับ
ดูเลยครับแล้วนี่ครับไปโดนศอกซ้ายทัดคืนเข้ามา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
โหนกแก้มครับกึ่งกึ่งเบ้าตาครับโอ้โหเบ้าตาขวานะครับ
มาจังหวะแบบนี้เจ็บนะครับ โอ้โหมือตกไปนิดครับ Right, ladies and gentlemen, we have a winner by way of technical knockout, red corner ยอดอาวุธเพชรแรมโบ้